ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะฮะอยู่ที่สระบุรีนะครับ
เธอมีลูกเล็กอายุแค่หนึ่งขวบสองเดือนนะครับเป็นผู้ชาย
ก็ด้วยความจำเป็นแล้วครับก็ต้องฝากลูกเอาไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็ก
ก็ดูจนแน่ใจแล้วคิดว่าเออน่าจะปลอดภัยนะ อยู่ดีลูกสมองบวม
วัยกำลังแบบโอ้โห น่าเกลียดน่าชังเลยใช่ ไหมโบราณเขาบอก น่ารักเลย ค่ะน่ารักดีเออ
หนึ่งขวบสองเดือนนะฮะน้องดิวนะครับ ลูกชายนะฮะของคุณวนิดานะครับ
คุณแม่เนี่ยอายุยี่สิบหกปี เนี่ยเธอก็เลยร้องขอความเป็นธรรมทางด้านคดีหน่อยนะฮะ
เพราะว่าอยู่ดีลูกเนี่ยสมองบวมได้ยังไงค่ะคุณจิรยุทธ์บุญชู
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่าง
ที่เกี่ยวข้อง แม่ของน้องดิว ทุกวันนี้ก็เฝ้าลูกชายอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
แล้วก็บอกว่าน้องดิวเนี่ย ถูกส่งมารักษาพยาบาลด้วยอาการหมดสติไม่รู้สึกตัว
แม่ของน้องดิวบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะสมองบวมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
เห็นไหมลูกชายก็ดูแข็งแรงปกติดีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเธอเนี่ยซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ต้องเตรียมไปหางานทำจะไปที่อำเภอหนองแคร์สระบุรีนะครับ
มีคนแนะนำบอกเอองั้นก็พาลูกไปฝากเลี้ยงไว้สิ
ที่สถานที่ที่เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับ
เป็นบ้านของปุ้ย ปุ้ยนี่ชื่อจริงคือนางสิริยาพรอายุสามสิบสามปี
เธอก็ไปดูสถานรับเลี้ยงเด็กของปุ้ยเห็นว่าอุ้ยก็ดูปลอดภัยดีนะ
มีผู้หย่งผู้ใหญ่อยู่ดูแลเด็กตั้งหลายคน ผู้ปกครองของเด็กคนอื่นอื่น
ก็พาเด็กมาฝากเลี้ยงอยู่ก่อนสองสามคนแล้วสถานที่ก็ดูสะอาดสะอ้านดี
จึงตัดสินใจ พาลูกชายมาฝากเลี้ยงแบบรายวัน
ค่าเลี้ยงเด็กเขาคิดวันละร้อยห้าสิบบาทเธอฝากเลี้ยงหกถึงแปดกุมภาพันธ์
ฝากสามวัน ระหว่างที่ฝากเลี้ยงก็แชทคุยกับคนที่เลี้ยงน้องตลอดนะฮะ
วันที่หนึ่งวันที่สองไม่มีปัญหาอะไร จนวันที่สามนะทางปุ้ยเนี่ย
คนที่รับเลี้ยงเนี่ยส่งข้อความมาบอกบอกน้องดิวมีอาการผิดปกตินะคะ
แล้วก็ถ่ายภาพลูกชายส่งมาให้ดู
เธอบอกโอ้โหเธอเห็นลูกนี่แบบตกใจนะฮะ
รีบไปที่บ้านของปุ้ยที่เป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็ก
ไปถึงลูกชายไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับตามตัวมีรอยฟกช้ำด้วย
รีบอุ้มลูกไปส่งโรงพยาบาลหนองแคร์
ไปถึงโรงพยาบาลหนองแคร์หมอตรวจอาการเบื้องต้น
รีบประถมพยาบาลใส่สายเครื่องช่วยหายใจ
แล้วส่งมาที่โรงพยาบาลสละบุรีต่อทันที
นี่เห็นไหมเธอบอกนี่พี่เลี้ยงเด็กนี่ส่งมาปุ้ยเนี่ย
บอกพี่ก็กลัวแล้วมีคลิปส่งมา
พี่เขย่าไม่ขยับเลยเลยเอาน้ำแข็ง

เอาน้ำแข็ง อ่าพี่เขย่าไม่

เออเนี่ยยังมีห้าห้ามาอีก

บอกขอแค่ยังหายใจไม่เป็นไรหรอกพี่

แฟนพี่มัดแขนให้ให้สุขภาพแข็งแรงคือหมาย
ว่าแบบผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้แหละเนอะ เออ

คือสุดท้ายเนี่ย โรงพยาบาลหนองแคร์ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
จากนั้นแพทย์โรงพยาบาลสระบุรี ต้องนำเด็กเข้าเครื่องสแกนสมองนะฮะ
เพื่อตรวจดูอาการต่างแล้วก็พบว่าเด็กสมองบวม
อาการวิกฤตมีเลือดออกที่ตาร่างกายมีรอยช้ำบวม
ถึงขั้นหมอเนี่ยบอกกับแม่เด็กบอกให้ทำใจ
แพทย์บอกว่าตอนนี้ น้องดิวอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ยาที่ให้อยู่นะครับ
คุณแม่บอกฟังแล้วแบบช็อกเลยนะฮะ
ตั้งสติได้ก็ถามไปยังคนรับฝากเลี้ยงก็คือปุ้ย
ว่าลูกชายเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
คำตอบก็คือปุ้ยบอกแค่ว่าน้องเนี่ยชักเกร็งไปแล้วก็หลับไป
แม่ก็เลยสงสัยว่าเออ แค่ชักเกร็งอะมันถึงขั้นสมองบวมวิกฤตแบบนี้เลยเหรอ
ผู้ตายมาเพราะว่าเขาลบแต่เขาหลอกเขาหลอก
ก็สมองบวมแล้วน้องก็แบบว่าไม่ตอบสนองอะไรแล้ว

วันนี้ส่วนวันนี้คุณหมอก็บอกว่า น้องมีเลือดในตานะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถามว่าน้องจะฟื้นไหมคุณหมอก็บอกว่าน้องน้องอาจจะไม่ฟื้น
แต่ว่าน้องก็อยู่ได้ด้วยยา
หนูก็ต้องทำใจค่ะเพราะว่าถ้ายื้อเข้าไปก็จะเจ็บปวดนะคะ หนูแจ้งแล้วค่ะแจ้งค่ะ แจ้งเมื่อวานนะคะ แล้วเราได้ไปแจ้งความกับตำรวจ แจ้งเมื่อไหร่
จิรายุทธ์ก็เลยคุยกับคนรับ

ปุ้ยนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอ
เพิ่งรับเลี้ยงน้องนิวได้สามวัน
วันเกิดเหตุ แม่น้องดิวพาน้องมาส่งตอนบ่ายโมง
หลังจากแม่เด็กกลับไปไม่ถึงสองชั่วโมง
อยู่ดีเด็กเนี่ยมีอาการชักเกร็ง

เธอก็รีบเข้าไปช่วยเด็กด้วยการใช้ช้อนเนี่ยไปงัดปากเด็ก
เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยกัดลิ้นตัวเอง
วันนี้เธอมาเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลคุณจิรยุทธ์ก็เลยคุยด้วย
ปุ้ยบอกว่าหลังจากนั้นเธอรีบโทรบอกแม่น้องดิวทันที
แล้วก็ถ่ายรูปของน้องเนี่ยส่งไปให้ดู
แล้วก็ถามแม่เด็กว่าเออเด็กเป็นแบบนี้นี่อาการเป็นปกติของเด็กอยู่แล้วใช่ไหม

เออนี่ไงขอให้ไม่เป็นอะไรก็แล้วกันเนี่ยฮะ
เราก็เห็นว่าน้องคลายแล้วน่าจะอาการปกติ ไม่มี อ่าแต่พอเขาอะลักษณะเหมือนร้องมากเขาเก่งแล้วลิ้นอะเขาออกมาหนูยอมรับว่าหนูเอาช้อนไปดันให้เขาเห็นเบื้องต้น
หนูก็โทรไปถามแม่เขาว่าน้องเคยมีอาการกัดลิ้นไหม
เขาบอกว่าไม่มีหนูก็ถ่ายรูปน้องไปให้ดูว่ารักษณะการนอนแบบนี้คือกัดลิ้นหรือเปล่า
เขาบอกไม่หรอกพี่น้องน่าจะเป็นหวัดเลยนอนแบบนี้
คือแม่เขาก็อยู่ที่อื่นเขาก็ไม่รู้รายละเอียดว่าลูกชายเป็นยังไงไง
ใช่ไหมสุดท้ายเลยรีบมารับลูกชายไปโรงพยาบาลบอกโอ้โหอาการนี้หนักเลยตอนที่มาถึงนะฮะ
ทุกผู้ชมครับทางปุ้ยเนี่ยเขามาเยี่ยมน้องดิวนะฮะ
ตำรวจสพนแคร์บอกอ้าวดีเลยกำลังจะมาพาตัวไปสอบปากคำพอดี
ก็เลยได้ตัวมาสอบปากคำที่โรงพักนะฮะ
ปุ้ยก็ยืนยันเหมือนเดิมบอกไม่ได้ทำร้ายอะไรน้องดิวเลยไม่ได้ทำร้ายเลยจริง
นี่เป็นเหมือนกับที่เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังเลย

สุดท้ายฮะตำรวจบอกเอาดีนะตกลงทำอะไรเด็กหรือเปล่า
เพราะตำรวจเนี่ยไปที่บ้านของปุ้ยที่เป็นจุดสถานที่รับเลี้ยงเด็ก
แล้วไปเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดทั้งหมดในบ้านมาหมดแล้ว

มันไม่เห็นภาพหรอกคุณรัช

กล้องมันบันทึกเสียง มันมีเสียงการทำร้ายเด็กนะ
ตำรวจก็เค้นสอบอย่างหนักสุดท้ายปุ้ยยอมรับ ว่าทำร้ายน้องดิวจริง

อ้างว่าวันเกิดเหตุอะนะ คือวันนั้นน่ะที่แม่พาลูกมาส่งเป็นวันที่สามอะ

เด็กร้องไห้เสียงดัง ปลอบเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหยุดร้อง

ท่านผู้ชมฮะเด็กหนึ่งขวบสองเดือน
คือบอกทำยังไงเด็กก็ไม่หยุดร้อง
โมโหเอามือเนี่ยตบหัวเด็ก
จนเด็กไปกระแทกกับผนังบ้าน

ไม่คิดว่าเด็กจะอาการหนักขนาดนี้

เห็นน้องแน่นิ่งไปก็เลยโทรบอกแม่บอกเนี่ยอยู่ดีลูกก็ชักเกร็งแล้วเลือดออกปาก
อย่างนี้อาการปกติปกติเป็นเป็นไหมคะ
ขอโทษนะคะเลือดออกปากนี่ต้องถามเหรอคะว่าปกติไหม

เขาก็เลยบอกเอาเป็นอะไรมากหรือเปล่าสงสัยจะเป็นหวัดมั่งอะไรยังไง
แต่สุดท้ายเนี่ยแม่บอกแม่มาดูเองดีกว่ามาถึงเห็นอาการไม่ดีพาส่งโรงพยาบาลหมอบอกสมองบวมฮะ

ขณะเดียวกันจุดที่เขาเปิดเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กที่บ้านของปุ้ยเนี่ยนะฮะ
ตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าไม่มีใบอนุญาต
ในการเปิดเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กนะฮะ
แล้วในบ้านยังมีเด็กมีเด็กอยู่อีกสามคนนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเด็กเนี่ยเป็นลูกของคนก่อเหตุฮะ
สามคนเนี่ยเป็นลูกของคนก่อเหตุลูกของปุ้ย
ไม่ใช่เด็กที่ผู้ปกครองคนอื่นเอามาฝากเลี้ยง
คือแม่ของน้องดิวพามาก็เขาบอกว่าเป็นเป็นเด็กของผู้ปกครองคนอื่น
ก็คือหลอกเขาว่าเด็กที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นผู้ปกครองคนอื่นเอามาฝากไว้
เพราะที่บ้านเป็นศูนย์แต่จริงคือลูกตัวเองทั้งหมด
ใช่ แม่น้องดิวเขาก็เอออย่างนี้ก็สบายใจ
ดูสิเห็นไหมมีเด็กของผู้ปกครองคนอื่นที่มาฝากเหมือนกัน

ตำรวจก็ขอสารอนุมัติหมายจับนางสาวสิริยาพรแล้วนะฮะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และข้อหากระทำการทารุณกรรมต่อร่างกายนะครับ